เกี่ยวกับภาษีที่ดินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
เรื่องนี้นะทางผู้ว่ากอทมเนี่ยผู้ว่าชัชชาติอยากฝากด้วย
ฝากไปถึงรัฐบาลใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้

เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่ไป
นี่ไปที่เขตนะอยู่ที่สำนักงานเขตพญาไทย

ใช่แล้วทีนี้มันมีช่วงนึงค่ะ
ที่ผู้ว่าชัดชาติพูดถึงปัญหาภาษีที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง

ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะเก็บในรูปแบบ
เป็นภาษีรูปแบบโรงเรือนคิดจากรายได้กิจการเนี่ย
ร้อยละ สิบสองจุดห้า และสำนักงานเขตเนี่ยเป็นคนเก็บนะ
แต่ทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเปลี่ยนมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
คือเขาจะคิดตามมูลค่าที่ดินและการประเมินอาคารหักค่าเสื่อม
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยจะทำให้ลดลงไหม
เพราะว่าจากเดิมเขตพญาไทเดิมเขาเก็บภาษีโรงเรือนได้ประมาณสามร้อยล้านบาทนะ
แต่ทุกวันนี้เก็บภาษีได้สองร้อยล้านบาทเท่านั้นเอง
ทั้งที่จริงเป้าหมายเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำ
แต่บางมิติมันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า
แล้วก็เลยทำให้ผู้ว่าชัดชาติฝากเรื่องนี้ไปถึงรัฐบาลชุดใหม่

อย่างนี้ถ้าให้ยกตัวอย่างให้ฟังง่าย

ผู้ว่ากทมเขายกตัวอย่างย้อนไปนะย้อนไปนะตอนปีหกสองนะคุณผู้ชมฮะ
ห้างใหญ่เขตพญาไทยเขาจ่ายภาษีโรงเรือนได้ สิบล้านเจ็ดแสนบาท
แต่พอเปลี่ยนรูปแบบเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
โอ้โหหายไปเยอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อืม
เก็บได้เพียงหนึ่งล้านแปดหมื่นบาทเท่านั้น อุ้ย

ส่วนอาคารสำนักงานเช่าก็ลดลงมากเช่นกันครับ

แต่ในทางกลับกันนะถ้าออกไปเขตชานเมืองอะ
ภาษีได้มากขึ้นเพราะชานเมืองมีที่ดินหลายแปลงที่คนอยู่อาศัย
ก็เลยกลายเป็นว่าคนมีที่ดินพร้อมบ้านพักเนี่ยต้องเสียภาษี
ทั้งที่อยู่อาศัยแต่ไม่ได้สร้างรายได้นะ
และบางคนถือที่ดินเปล่าที่พ่อแม่ให้มาเป็นมรดก
แต่ก่อนไม่ต้องเสียภาษีเพราะว่าไม่มีรายได้
ใช่แต่พอมาเป็นภาษีที่ดินใหม่ก็ต้องจ่ายทุกคนนะ
นี่แหละทีนี้ผู้ว่าชัชชาติก็เลยย้ำไง
บอกว่าเรื่องของการทวงเงินที่รัฐบาลเก่าออกนโยบายไว้
ในช่วงโควิดคุณผู้ชมยังจำได้ไหม

ช่วงโควิดหายไปประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาท
แต่คืนมาให้พันกว่าล้าน
ทีนี้ค่ะก็เลยอยากฝากบอกไปถึงรัฐบาลใหม่
บอกว่าถ้าเกิดว่าจริงใจเรื่องการกระจายอำนาจ
ก็ต้องจัดสรรทรัพยากรมาช่วยในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะ
คุณผู้ชม เออมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ครับ ครับ